คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าตกลงแล้วเป็นเรื่องลี้ลับเป็นผีกดโทรศัพท์หรือยังไง

มีเจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่จังหวัดพระนครศรีธุยาบอกว่า
อยู่ดีเนี่ยค่ะมีโทรศัพท์เข้ามาหาเขาตอนช่วงประมาณตีห้าของสิบสองกรกฎาคม
โทรศัพท์โทรเข้าเป็นจากร้านอีกสาขาหนึ่งนะคะ พอเขารับสายไม่มีคนพูดครับ
แต่มีเสียงรถแล่นผ่านเขาก็ถือฟังอยู่เป็นนาทีก็เลยตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดของร้านอีกสาขาหนึ่งดู
แล้วเห็นภาพนี้ค่ะ คือโทรศัพท์มือถือที่โทรหาเจ้าของอะนะจากอีกสาขานึงเนี่ย
มันวางอยู่บนโต๊ะ ไม่มีคนอยู่ตีห้า อ๋อร้านปิดแล้วด้วย
เอาแล้วมันโทรมาได้ยังไง ใช่ไงผีโทรหรืออะไรหรือโทรศัพท์มันโทรเองหรือยังไง
เพราะว่าเป็นเบอร์ของเขาเขาก็แปลกใจว่าใครโทรมาแต่ไม่พูดใช่ไหม
เปิดกล้องวงจรปิดของร้านที่มีโทรศัพท์ดู เออ แล้วเนี่ยค่ะเห็นแบบเนี้ยค่ะ
นายมณัฐแสนอาอายุสี่สิบปีค่ะเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในอำเภอมหาราช
จังหวัดพระนครศรียุธยานะคะครับก็ยืนยันว่าภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็น
เป็นโทรศัพท์มือถือไอโฟนวางอยู่บนโต๊ะอีกสาขาหนึ่ง
ก็เป็นเบอร์เดียวกันกับที่โทรหาเขาตอนตีห้าวันที่สิบสองกรกฎาคมอะค่ะ
เครื่องนั้นน่ะจริงแล้วเขาให้ลูกน้องเอาไว้โทรติดต่องาน แต่อยู่ดีดี อืม
เครื่องนั้นวางอยู่บนโต๊ะตอนตีห้าไม่มีคนแต่โทรหาเขาเฉยเลย ครับ
ไม่มีใครพูดอะไรมีแต่เสียงรถแล่นผ่านเขาก็ฟังอยู่นาทีหนึ่ง
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นอย่างในภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
นายมณัฐยืนยันว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ใช้มานานแล้วแหละหลายปี
แบตไปครั้งหนึ่ง ก็ลองโทรเข้าโทรออกก็ยังใช้งานได้ตามปกติ
ก็เลยสงสัยว่าเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า ครับ
ไม่มีคนกดอะแล้วโทรไปหาเขาได้ยังไง
มีเสียงมีเสียงโทรเข้ามา ครับ ผมก็รับ พอ
รับเสร็จก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่มีเสียงคน
ไม่มีเสียงคนผมก็เปิดมันมีกล้องกล้อง อย่างนี้อยู่
ผมก็ไปเปิดดูผมก็ดู ก็เลื่อนดูก็ไม่มีคน
ก็ฟังไปสักพักนึงก็คือพยายามจะดูว่า
มีอะไรผิดสังเกตไหม อืม ก็เลื่อนกล้องดู
แผนกล้องดูไปรอบก็ไม่เจออะไร คิดว่าเป็น
ก่อนรับสายไม่คิดว่าเป็น แต่พอหลังจากนั้นก็

คุณผู้ชมน่ารักมากค่ะช่วยวิเคราะห์กันเข้ามา
ถามว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะขอเลขหน่อย
นึกว่าจะบอกว่าเออมันเป็นระบบสั่งการแบบนู้นแบบนี้

คุณผู้ชมถามว่าขอเลขหน่อยเบอร์อะไร

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือ
อาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์

อาจารย์บอกว่าไม่ใช่ผีค่ะ
แต่มันเป็นไปได้ที่โทรศัพท์มือถืออาจจะมีปัญหา
เช่นมีไวรัสเข้าเครื่อง
รวมไปถึงหน้าจอที่เป็นทัชสกรีนนะคะ
อาจจะมีปัญหาทำให้เครื่องมันโทรซ้ำเบอร์ล่าสุดที่โทรออก

ก็ถ้าเป็นเรื่องลี้ลับนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ
เพราะว่าผีสางเทวดาก็คงจะไม่สามารถไปสั่งให้แอปพลิเคชันของ iPhone เนี่ยทำงานได้ถึงขนาดนั้นนะครับ
อาจารย์ออสคิดว่าอันที่หนึ่งเนี่ย
ก็เหมือนกับที่เจ้าของเครื่องคิดก่อนที่จะมาเป็นเรื่องลี้ลับ
ก็คือโทรศัพท์รวน แต่รวนเกิดจากอะไรนะครับ
เกิดจาก ไวรัสหรือแอปพลิเคชันบางอย่าง
ที่เรา เล่นเกมหรือเผลอไปกดแล้วมัน install เข้ามาในเครื่อง
หน้าจอของมันรวนนะครับ หรือ อามีระบบทัชสกรีนมันมีปัญหานะ
ก็ทำให้ เวลาวางไว้เนี่ยนะครับ
มันก็กดโทรศัพท์ออกเอง
แล้วน่าจะเป็นเบอร์ แรกๆนะฮะที่เรา เบอร์สุดท้ายที่เราใช้

นี่ไงเห็นไหมโทรศัพท์มันลวนไวรัสเข้าทัชสกรีนมีปัญหา

บอกว่าเนี่ยทัศกรีนมันมีปัญหาเนี่ยเห็นไหมมันรวนเนี่ยอาจารย์ออสบอกเนี่ย

ไปยืนยันกับภรรยาใช่ไหมว่ามันเป็นไปได้